เรื่องนี้คุณผู้ชมนะฮะเจ้าหนี้บอกว่าอะไรก็ไม่รู้
ก็คือไปทวงหนี้กับลูกหนี้เป็นหนี้กันอยู่ตั้งสองแสน
พอไปทวงเขาลูกหนี้กลับไม่พอใจ
ยกพวกมาทำลายข้าวของทรัพย์สินในบ้านเขา
เละเทะพังพินาศไปหมดเลยครับ
คุณผู้ชมดูภาพนี้มาแล้วครับรถขับเข้ามาสองคัน
วงจรปิดนี้เพจสายใหม่ต้องรอดเอามาให้ดูกัน
ขับเข้ามาอ่าลงมาแล้วครับนี่ผู้ก่อเหตุทั้งหลายแหล่
บุกลุกไปทำลายข้าวของภายในบ้านของเจ้าหนี้
เออทำไมไปทำลายเขาแบบนั้น
แล้วบ้านเจ้าหนี้อยู่แถวประเวทกรุงเทพ ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งบุกมาที่บ้านบุกรุกเข้ามาทำร้ายทรัพย์สินรถยนต์
ครั้งที่สองมาอีกบุกเข้าไปในหอพักทุบทำลายรถจักรยานยนต์อีก
ครั้งที่สามไปลักทรัพย์ขโมยอีกไปบุกรุกรื้อบ้านเขาอีก
เนี่ยฮะมาถึงสามรอบด้วยกัน นี่ไปตรงไปตีอะไรพัง
โอ้โหท่อนเหล็กมาฟาดนี่ฟาดไปอันนี้เป็นกลุ่มลูกหนี้ทั้งหมดนะครับ
ผู้เสียหายคือคุณธนพลนะฮะอายุห้าสิบเจ็ดปีก็บอกว่า
สาเหตุมันเกิดจากที่ตัวเขาเนี่ยไปเช่าที่ดินของหลานสะพ้ายไปปลูกบ้าน
โดยจ่ายค่าเช่าตลอดเป็นเงินสองหมื่นนะฮะ
แต่ละค่าเช่าค่าเช่าไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
เพราะว่าสองฝ่ายนี้เป็นญาติกันด้วยแหละ
จริงเขาเป็นญาติกันเขารู้จักมักจีกันอยู่แล้ว
ทีนี้เขาไปเช่าที่ใช่ไหมมาปลูกบ้าน
แต่มีข้อแลกเปลี่ยนนะ นะฮะคือตัวเขาเองต้องให้หลานสะพ้ายยืมเงินสองแสนบาท

อ้างว่าจะเอาไปซ่อมบ้านตกลงกันดิบดีแล้วจะคืนเงินกันภายในสองเดือน
เดี๋ยวขออีกทีนึงฟังแล้วมันดูงง
คือเรื่องของเรื่องคือผู้เสียหายไปปลูกบ้านอยู่ในที่ดินหรือพื้นที่ของหลานสะพ้ายถูกไหม

แล้วก็หลานสะพ้ายก็เลยมายืมเงินเขาในขณะเดียวกันใช่
แล้วมันก็เลยมีลักษณะของความเป็นลูกหนี้กับเจ้าหนี้กัน
แต่จริงแล้วเป็นญาติกันด้วยนะญาติกันแต่มัน
คือเอาเงินเข้าไปก็ต้องแบบใช้หนี้เขาใช่ไหมล่ะ

ทีนี้ก็ให้ยืมไปตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดเมษายนปีที่แล้ว
คือด้วยความที่เป็นญาติกันด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขานับถืออิสลามด้วย

แต่หลานสะพ้ายเนี่ยนะไม่ได้เอาเงินไปซ่อมแซมบ้านอย่างที่บอก
พอลูกไปทวงถามหลานสะพ้ายบอกเดี๋ยวคืนให้แล้วกัน
แต่ก็ยังไม่คืนจนถึงเนี่ยปีอะไรแล้วสิ้นปีหกห้าแล้วนะฮะ
ยืนยันว่าไม่ได้มีการขู่นะก็ไปถามทวงดีกัน
นะฮะหลานสะพ้ายให้น้องชายมาข่มขู่ภาพที่เห็น
คือกลุ่มน้องชายของหลานสะพ้ายนะ จริงก็เป็นญาติเขาแหละนะ
ทีนี้ครั้งแรก สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาเอายกพวกมาพังบ้าน
และข้าวของกระจัดกระจายตัดสินใจย้ายไปอยู่หอพักดีกว่า
แต่โดนตามไปทำร้ายถึงหอพักทุบรถจักรยานยนต์
ครั้งที่สองนะเนี่ยก็พังแบบนี้ก็เลยไปแจ้งความ
สุดท้ายกลับมาดูบ้านอ้าวเหลือแต่ซาก
เพราะที่บ้านก็เละเทะไปหมดตอนนี้ต้องบอกว่านี่ดูบ้านเขา
คือทำไมรู้ไหมเขาบอกว่าเขาโดนเนี่ยพักพวกของกลุ่ม
หรือว่ากลุ่มของหลานสะพ้ายเนี่ย
หลังจากที่เขาย้ายออกไปอยู่หอพักกลายเป็นกลับมาบ้าน
ไม่เหลือบ้านให้เห็นแล้วเพราะถูกลื้อจนเหลือแต่ต่อ
ฝากบอกอย่างหนึ่งหลานสะพ้ายหยุดเถอะแล้วเอาเงินมาคืนซะ
แต่อย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้ไปปลูกในที่ของหลานสะพ้ายไง ที่เขาไง
เออมันก็เลยกลายเป็นประเด็นแบบนี้เอาไปฟังเสียงของผู้เสียหายหน่อยนะครับ
เขาได้ยืมเงินไปประมาณสองแสน
แล้วก็ เกิดการไม่พอใจกันเกิดขึ้นระหว่างเงิน ครับผม
เขาก็เลยเข้ามาทำลายบ้าน
ซึ่งที่ผมได้เช่า ทำสัญญาเช่า
จนสิ้นสิ้นชีวิตของผมอยู่บ้านหลังนี้
แต่ถูกทำลายบ้าน
รวมทั้งหมดที่โดนทำลายข้าวของบ้านก็
ครั้งสองครั้งครั้งที่สองนี่คือ
พังหมดเลยบ้านทั้งหลัง
อันนี้แหละฮะทางด้านของคุณเอกพบ
ก็เลยต้องประสานไปทางตำรวจสนประเวศนะ
ก็บอกว่าตอนนี้ได้มีการออกหมายจับแล้วก็เชิญตัวผู้ก่อเหตุมาแล้วล่ะ
ทั้งหมดสามคนเป็นพี่น้องฝาแฝดกันด้วยนะที่ปรากฏในคลิป
แล้วก็เดี๋ยวให้หลานสะพ้ายเองก็มารับทราบข้อกล่าวหาเบื้องต้น
โดนไปสองข้อหาร่วมกันบุกรุกแล้วก็ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
แต่ก็ต้องดูข้อกฎหมายแหละเพราะว่าคุณให้เขามาให้เขามาปลูกบ้านก็จริง
แต่เขาก็จ่ายค่าเช่าคุณแล้วคุณเอาเงินเข้าไปคุณก็เป็นลูกหนี้เขา
แม้มันจะไม่ได้มีเอกสารหลักฐานว่าการกู้หนี้ยืมสินอะไรก็ตามที
เดี๋ยวตำรวจเขาก็ว่าไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าหลักฐานชัดเจนว่า
ไปบุกรุกทำลายทรัพย์สินเขาก่อนนะครับ